ติดตามข่าวสารเรื่องของภัยพิบัติคงจะได้เห็นภาพความสูญเสียที่เกิดขึ้นจากพายุมังคุดนะครับ
ส่วนนี้ครับเป็นกระแสลมจะสังเกตว่ามีการดูดเอากระแสลมจากบริเวณฝั่งอันดามันข้ามเมืองไทยของเรามา

ดังนั้นพื้นที่สีเขียวตรงนี้คือบริเวณที่มีความชื้นมาสะสม
แต่ว่าหลังจากที่พายุมีการเคลื่อนตัวไปบริเวณปีกตะวันตกของประเทศไทย
ก็ทำให้ฝนนั้นจากฝั่งตะวันออกก็คือฝั่งที่ติดกับลาวก็ย้ายไปอยู่ฝั่งติดพม่านะครับ
สิ่งที่เข้ามาแทนสีฟ้าคืออากาศเย็นอากาศแห้ง
ส่วนสีแดงคืออากาศร้อนชื้น
จะสังเกตว่าสีฟ้าเข้ามาแทนที่สีแดง
ก็จะทำให้ฟ้าเริ่มโป่งขึ้นหลังจากที่พายุลูกนี้ผ่านพ้นไป
ดังนั้นหลังจากนี้เป็นต้นไปพื้นที่ที่ต้องระวังหลักก็คือในบริเวณพื้นที่ปีกตะวันตกของประเทศไทย
ฝั่งที่ติดกับพม่าระวังกันหน่อย
เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าจากการคาดการณ์สถานการณ์ฝนนั้นมีพื้นที่ไหนบ้าง
ต้องระวังฝนในวันพรุ่งนี้
ซึ่งอย่างที่บอกว่าเน้นในบริเวณพื้นที่ปีกตะวันตกของประเทศไทย
เริ่มต้นภาคเหนือนะครับจุดที่ต้องระวังเป็นพิเศษก็คือ
เชียงใหม่เชียงรายพยาวแพร่น่านอุตรดิตถ์ตากพิสุนุโลกพิจิตรแล้วก็เพชรบูรณ์นะครับ
ส่วนในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานก็มี
หนองบัวลำพูอุดรธานีหนองคายบึงกาลสกลนครนครพนม
มุกดาหารแล้วก็กาลสินภาคกลางเนี่ยนะครับ
ราชบุรี กาญจนบุรี สุพรรณบุรี อุทัยธานี ชัยนาท นครสวรรค์
ส่วนภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยก็มีสุราธานีชุมพรนครศรีธรรมราชพัทลุงแล้วก็สงขลา
ฝั่งอันดามันครับพังงาภูเก็ตกระบี่ตรังและสตูน

กรุงเทพมหานครนะครับยังคงได้รับอิทธิพลต่อเนื่อง

มีลมเอาความชื้นมาปกคลุมตลอดเวลานะครับ
โอกาสการเกิดฝนร้อยละหกสิบของพื้นที่เน้นช่วงเย็น
นี่คือการคาดการณ์สถานการณ์ฝนในวันพรุ่งนี้นะครับ